ไปต่อที่เรื่องของรายเดอร์หัวร้อนกันหน่อย

รายเดอร์เนี่ยไปขี่รถปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของตำรวจ

รถจักรยานยนต์ของตำรวจก็เลยบีบแตร่เตือนไป

โอ้โหสุดท้ายขี่ขี่มาตามเบียดรถของตำรวจจนแทบจะล้ม

สุดท้ายตำรวจต้องป้องกันตัวด้วยการเอาปืนยิงสวนไป
แต่ว่ายิงลงที่พื้นและยางของล้อของรถจักรยานยนต์

โอ้โหแล้วคือแบบวิวาทกันกลางถนนเลยอะ
แล้วจุดที่เขาแทงเนี่ยนะใต้ราวนมซ้าย
ถ้าขึ้นมาอีกนิดนึงนี่คือตัดคู่หัวใจเลย
แล้วคือไม่กลัวตำรวจเลยอะชักมีดออกไปไล่แทงตำรวจ
คือเขาไม่รู้ว่าคนนี้เป็นตำรวจเพราะว่าเขานอกเครื่องแบบไง

เวรมาแล้วไงนะฮะแล้วคำถามคือรายเดอร์ทำไมพกมีดมาแบบนี้

แทงเขาจนล้มแต่ว่าตำรวจเขาก็ยังยังไหวอยู่เนอะ
เขาก็พยายามสู้พยายามดันต่อวิ่งไป
เอากุญแจรถจักรยานยนต์ของรายเดอร์ออกเพื่อไม่ให้เขาหนี
แต่ก็มีการฉุดกระชากลากถูก็มีการทะเลาะกันต่อ
จะแทงต่อเหมือนยังไงตำรวจก็ไม่ยอมเดี๋ยวเขาจะหนีไป
ควักปืนออกมายิงใส่พื้นไปก่อนนะ
แต่ว่ารถจักรยานยนต์ของรายเดอร์ก็ยังจะไปต่อ
ทีนี้ตำรวจทำยังไงเอาปืนยิงใส่ยางล้อรถ
ล้อหลังหนึ่งทีล้อหน้าหนึ่งทีเพื่อไม่ให้รายเดอร์ไปต่อได้ ค่ะ
นะครับนี่ครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแจ้งวัฒนะ
นะฮะเมื่อคืนสามทุ่มครึ่งสุดท้ายเนี่ยยื้อยุดกันแบบนี้
รถก็ติดคนก็วุ่นวายไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกลางถนนครับ
สุดท้ายเนี่ยทางด้านของตำรวจก็บาดเจ็บสักพักหนึ่งฟุบลงไป

แต่จังหวะที่ทุกอย่างมันกำลังชุลมุนเนี่ย
มีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
สุขวิมลขับรถผ่านมาพอดี อุ้ย
มาเจอเหตุการณ์นี้พอดิบพอดีก็เลยลงมาช่วยเหลือ
แล้วมาเจอว่าคนที่โดนแทงเป็นตำรวจ
ยศสิบตำรวจเอกพิชิตชัยจันเพชรอายุสามสิบหกปี
เป็นตำรวจสนโคครามโดนแทงที่ราวนมซ้าย

ก็เลยวอลให้ตำรวจสภปะเก็ตมาช่วย

รายเดอร์เนี่ยนะฮะคือนายนพเทพอายุยี่สิบห้าปี

สอบปากคำทราบว่าหลังจากที่ทั้งคู่เขาขี่รถมา
รายเดอร์ไปปาดรถตำรวจตำรวจก็เลยบีดแตรไป
รายเดอร์ไม่พอใจตะโกนด่า ก็ไล่มาถึงจุดนี้ก็เลยตามคลิปเลย อุ๊ย
แพ้เสียงแตรตำรวจ เออแล้วก็แทงเลยแทงเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมเห็นในภาพคนที่เบอร์หน้าไว้
นี่คือแม่ของรายเดอร์นะฮะแม่ของรายเดอร์พอมาถึงปุ๊บ
โอ้ยเนี่ยตำรวจมายิงลูกฉันเนี่ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ต้องดำเนินการกับตำรวจให้เธอด้วยนะอะไรแบบนี้
โวยวายใส่แบบนี้เอาไปฟังเสียงจังหวะนี้หน่อยนะฮะ

ไปยิงลูกเขาตำรวจก็ต้องอธิบาย

ลูกคุณแม่เนี่ยวิ่งไปแทงเขาก่อน
นี่ไงแล้วก็หลักฐานวงจรปิดมันก็จับภาพชัด
มันชัดเจนก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย

อืม ขอให้คุณตำรวจอาการหายแล้วก็ดีขึ้นไวๆนะ คะ ใช่ ครับ